เราไปดูบรรยากาศลอยกระทงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะตกเรียบร้อยแล้ว
ยามย่ำค่ำมาเรียบร้อยแล้วริมน้ำก็บรรยากาศดีมากทีเดียว

คุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะ
วันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนค่ะ
ก็เป็นวันสำคัญมีกิจกรรมลอยกระทงนะคะ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีกิจกรรมลอยกระทงเช่นกันค่ะ
นายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะคะ
ควงคู่ภริยามาร่วมสืบสารประเพณีไทย
ลอยกระทงวิถีใหม่ที่คลองพระดุงกรุงเกษมค่ะ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยค่ะ
ปีนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ ควงคู่มากับ
ศาสตราจารย์นรพรจันโอชานะคะ
ภริยาร่วมสืบสารประเพณีไทยลอยกระทงวิถีใหม่ค่ะ
หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวนะคะ

บรรยากาศของการจัดงานลอยกระทงปีนี้นะคะ
ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าทุกปีค่ะ
เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าค่ะ
ทุกคนมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็มีการเว้นระยะห่าง
นอกจากที่คลองพดุงกรุงเกษมจะมีกิจกรรมลอยกระทงแล้วนะคะ
ก็มีการจำลองคลองพดุงกรุงเกษมค่ะ
ให้เป็นตลาดน้ำย้อนยุคนะคะ
ก็จะมีเรือพร้อมกับสินค้านะคะ
มาร่วม แสดงนะคะ
จำหน่ายสินค้าให้กับข้าราชการ
ให้กับ เจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี

ก็นายกรัมตรีนะคะก็ประนมมือนะคะอธิษฐาน
ซึ่งไม่แน่ใจว่าปีนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจะอธิษฐานอะไรนะคะ
ปีที่ผ่านมาค่ะนายกก่อนก่อนหน้านี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็อวยพรนะคะว่า

มีการอธิษฐานสิ่งดีดีทุกครั้งเนี่ย
นายกรัฐมนตรีก็อวยพรขอให้ประเทศไทยค่ะ
มีแต่ความสงบสุขความร่มเย็นนะคะ
ก็ปีนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็น่าจะอวยพร
ขอพรจากเจ้าแม่คงคานะคะขอขมาด้วย
เกี่ยวกับการให้ประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุขหรือเปล่าค่ะ

คุณนัทพงศ์คุณวรพรค่ะในกรุงเทพมหานคร
ก็มีการจัดกิจกรรมหลากหลายที่เลยนะคะ

ก็ยังเกาะติดบรรยากาศของกิจกรรมลอยกระทงค่ะ
จากคลองพดุงกรุงเกษมทำเนียบรัฐบาลค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

ถ้าจะไม่ไปดูยี่เป็งเชียงใหม่
มันกระไรอยู่แล้วยิ่งเราไม่ได้ลอยมาแล้วหนึ่งปี
ติดตามบรรยากาศสดจากคุณชมพู่สลันพัฒน์นะครับ
รายงานสดจากลานอนุสาวรีสามกษัตริย์

รายงานสดจากร้านอนุสาวรี๓กษัตริย์

ซึ่งในปีนี้มีการประกวดกระทงใหญ่
มีรถกระทงจอดประจำจุดทั้งหมดเจ็ดจุด
ให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามแล้วก็บันทึกภาพ
ขณะเดียวกันปีนี้เชียงใหม่ได้มีการปรับรูปแบบการจัดงาน
ประเพณีลอยกระทงหรือว่าภาษาเหนือ
คือประเพณีเดือนยี่เป็งประเพณีที่เก่าแก่ของชาวล้านนา
มีการจัดงานในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่
ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงาน
แล้วก็เป็นไปตามมติของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่
ในการจัดงานวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
นอกจากนี้นะคะได้มีการเน้นจัดกิจกรรมมีเอกลักษณ์
แล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นล้านนาของจังหวัดเชียงใหม่อย่างแท้จริง
เพื่อให้ความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะคะ

ให้มีการจัดประเพณีแบบปลอดแอลกอฮอล์แล้วก็ปลอดประทัดยักษ์ค่ะ
แม้ว่าในปีนี้นะคะจะไม่มีการจัดขบวนแห่นางนพมาศขบวนแห่ลอยกระทง
แต่ยังคงมีการประกวดกระทงของงานประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้า
ซึ่งก็สังเกตดูรอบเมืองเชียงใหม่นะคะหลายจุดสำคัญ
ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
มีรถกระทงนะคะเริ่มเข้ามาจอดประจำจุดตั้งรถค่ะ
ทั้งหมด เจ็ด จุดรวมกว่า ยี่สิบ กระทงได้ให้ชมความสวยงามรอบตัวเมืองเชียงใหม่อีกด้วย
ขณะที่สะพานขัวเหล็กนะคะเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่เอกชนได้มีการจัดให้ประชาชนมาลอยกระทงในจุดนี้
แล้วก็เป็นจุดที่คืนนี้นะคะจะมีการแสดงแสงสินประทีปที่งดงามให้นักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนมาชมความสวยงามแล้วก็ถ่ายภาพเช็คอินอีกด้วย
ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้เน้นให้มีการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ
เพราะว่าหลังจากใช้เสร็จนะคะจะมีการรวบรวมขยะ
จ่ายประชาชนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
ด้านของประชาชนที่มาเที่ยวงานยี่เป็งในปีนี้นะคะ
ก็ได้บอกนะคะว่าแม้ว่างานจะเงียบเหงากว่าปีที่ผ่านมา

ที่กลับมาจัดงานประเพณียี่เป็งอีกครั้ง
และก็ที่สำคัญยอมรับนะคะว่าการท่องเที่ยวในปีนี้
กังวลเรื่องของการติดเชื้อโควิดอีกด้วยค่ะ
โอกาสจากที่ว่า มาตรการของรัฐบาลได้ผ่อนคลาย

พี่ก็มีโอกาสที่กลับมาที่ลำพูนนะคะ

และเพื่อนของพี่เองก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวทางเหนือ
แล้วแน่นอนถ้าเกิดเป็นงานยี่เป็งนะคะ

ก็ต้องขาดไม่ได้ที่เราต้องมาที่เชียงใหม่นะคะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
มาร่วมประเพณียี่เป็งในปี สองพัน
ซึ่งถือว่าบรรยากาศก็เริ่มคึกคักในช่วงเย็นวันนี้
ไปจนถึงช่วงของเวลา สิบแปดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ สรันพัฒน์ครับรายงานสดจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่จังหวัด